ผู้ประกอบธุรกิจที่เชียงรายเขาบอกว่า

ระบายความอัดอั้นตันใจทั้งน้ำตา
หลังจากถูกยกเลิกห้องพัก

หายไปทันทีเนี่ยครึ่งแสนฮะ
คุณรู้ไหมครับ ว่าคุณแค่คนเดียวเนี่ย คุณทำให้อีกหลาย ๆ คน
ทำให้หน่วยงานอีกหลาย ๆ อย่างทำให้เจ้าของกิจการ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรม หรือว่า ขนส่งต่างๆ เนี่ย
ต้องหยุดชะงัก เพราะว่าเขาอะ
เตรียมการป้องกันไว้แล้ว เพราะเนี่ยคือ high season
เขาต้องการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ แต่คุณ
คุณทำให้อีกหลายๆ คนกำลังตกงาน ความรับผิดชอบของคุณอยู่ที่ไหน
ผมอยากถามหน่อย คุณกำลังทำร้ายประเทศชาติ
ทำร้ายคนอีกหลายๆคน โดยที่เขาไม่รู้เรื่อง
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นความรู้สึกนะครับของ
คุณบดินพัก นินเนินนลเป็นเจ้าของโรงแรม
สิริชัยแมนชั่นแอนกาแลรีสอร์ทครับ
ที่เชียงราย ที่ตัดสินใจอัดคลิประบายความอัดอั้นตันใจด้วยเสียงสะอื้น
หลังจากที่พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงรายเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
โดยทั้งหมดล้วนเป็นกลุ่มกวนที่ลักลอบเข้าเมือง

หลังจากพบการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวจำนวนมากยกเลิกการจองห้องพักครับ

ถูกยกเลิกห้องพักรวดเดียวนะครับ
ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคืนนะฮะ
เขาสูญเสียรายได้ทั้งหมด ห้าหมื่น บาทนะครับ

ยังมีโรงแรมอื่นที่ถูกยกเลิกห้องพักไปเช่นกัน
รวมความเสียหายทั้งจังหวัดนะครับ
ถูกยกเลิกการจองโรงแรมที่พักไปแล้ว

ประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
และอาจจะมีที่สำคัญอันนี้ขีดเส้นใต้เลยอันนี้ผมก็สะเทือนใจ
และอาจจะมีบางคนครับคุณผู้ชมครับ

ปาดน้ำตาแห้งไปจากแก้ม
จะร้องไห้กันอีกแล้วเพราะคนกลุ่มนี้ฮะ
ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวเขาบอกว่า

วันนี้สมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับ

เพื่อเตรียมแจ้งความฟ้องร้องเอาผิดกับคนที่ลักลอบเข้าเมืองมา
แล้วเอาเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาระบาดในประเทศ
รวมทั้งเอาผิดกับคนที่สมรู้ร่วมคิด
พากลุ่มหญิงสาวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากท่าขี้เหล็ก

เพราะเป็นตัวการทำลายเศรษฐกิจของจังหวัดและของประเทศ

อาจจะล้มระเนละนาดเป็นรอบที่สอง
ผมอยากจะนำเสนอพาดหัวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี้เหลือเกินฮะ
คุณผู้ชมครับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ค่ะเออ
ไทยรัฐลงเอาไว้หน้าหนึ่งตัวไม้ตัวเป้ง
จับตาห้าร้อยแรงงานไทยจ่อหนีตายโควิดบ่อนลาว
เข้มชายแดนริมโขงฝาภาวะซ้ำรอยเคสขี้เหล็ก
จีวัน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือสถานการณ์ในประเทศไทยนะครับ
มีความกังวลว่าอาจจะมีคนลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายอีก
วิงวอนนะครับกราบได้กราบแล้วนะฮะ
ท่านไปก็ด้วยความจำเป็นของชีวิตท่านทำมาหากินไปเถอะครับ
เป็นสิทธิของท่านแต่จะกลับมาตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศเราครับ
โลกมันกำลังเผชิญกับโรคโควิด สิบเก้า
กลับมาตามช่องทางที่ถูกต้องนะครับ
ไม่มี ใครเขาบอกว่าไม่ให้ท่านกลับแต่กลับมากักตัวก่อนมาตรวจเชื้อก่อน ค่ะ
ทุกคนคือคนไทยนะครับแล้วก็อยากจะได้รับความเป็นธรรม
ไม่ใช่ว่าท่านไปทำแบบนี้แล้ว มันละเมิดสิทธิของคนอื่นฮะ
อย่าเอาง่ายเข้าว่านนะคะเพราะท่านคนเดียวเนี่ยคุณเห็นไหม
คือทุกคนกำลังจะลืมตาอ้าปากได้ตอนนี้พอกระทบกระทบเป็นโดมิโน่เลย
แล้วนี่ผมมีคนที่เขาอยู่ภาคเหนือเล่าให้ฟัง
มันไม่ใช่เขาตำหนิแต่ตัวท่านนะ ตอนนี้ญาติพ่อแม่พี่น้องนะฮะในจังหวัดต่างๆที่ที่กลับจากท่าขี้เหล็กมาเนี่ยเขาประนามไป
ญาติพี่น้องเลยนะเดือดร้อนกันไปหมดคือเหมือนกับด่าฝากไปซึ่งจริงมันก็มันก็ไม่ควร
แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่าให้เกิดขึ้นต่อไปอีกเลยครับ